เห็นไหมเหมือนพี่เขาเนี่ยได้ยินไกลเล่นต่อเล่นต่อนั่งชิวมาแล้ว
โอ้โห นี่แหละคุณผู้ชม เวลาเขาเขาโปรยข่าวกันนาทีชีวิตเฉียดตาย นะครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละ โอ้โห ค่ะ
กล้องวงจรปิดหน้าร้านบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ชัดเป๊ะ
ร้านตรงนี้อยู่ตรงสามแพ่งพอดีตรงมาเลย
คนขับนี่สิเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรมาหรือเปล่า
ขวาก็ไม่เลี้ยวตรงเข้าไปเป็นร้านเขาอะดิ
คนขับรถกระบะนะฮะก็ถอยออกมา
ไม่รู้หนีหรือเปล่านะฮะทำให้คนในร้านรีบเข้ามาล้อม
นะครับตะโกนบอกถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
กลัวจะหนีไงแต่สุดท้ายคนขับลงมา
สภาพไหน เดาเดาคุณผู้ชมเดา ลงมา
เดาทำไมก็เมาเออไม่ต้องเดา
เออไม่บางคนคิดว่าเฮ้ยก้มเล่นมือถือหรือเปล่า
ในหลับในอะไรอย่างนี้เหรอ เออ

ถ้าพี่คนนี้นั่งหันหลังเล่นมือถือแล้วดอม

ถ้าพี่คนนี้หันหลังเล่นมือถือละดอม โอ้โหคุณผู้ชมครับ
ดีนะยังหันข้างเนอะ เมาอย่าขับเมาอย่าขับ
มันจบไม่สวยสักลายอะนี่แหละฮะ